เริ่มที่ข่าวเรื่องของหลังจากที่ประเทศไทยนั้นได้เริ่มการใช้พระราชบัญญัติจัดระเบียบการขอทานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ก็มีการแยกแยะพฤติกรรมรวมทั้งประเภทของความผิดเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับล่าสุดมีการลงพื้นที่ไปจัดระเบียบในกรุงเทพมหานครตลอดเดือนมีนาคมนะครับ
ซึ่งก็สามารถจับกุมผู้ที่กระทำความผิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบรายครับ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าหลังรัฐบาลจัดตั้งกองอำนวยการแก้ไขปัญหาคนไร้ที่พึ่งและขอทาน
พร้อมจัดชุดปฏิบัติการ สิบ ชุด กระจายลงพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ เพียงแค่วันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็สามารถตรวจพบขอทาน ห้าสิบแปด ราย คนไร้ที่พึ่ง หกสิบสอง ราย รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ รายครับ จำนวนนี้เป็นคนต่างด้าว ยี่สิบเก้า ราย
จากนี้ไปจะนำคนขอทานและคนไร้ที่พึ่งเข้าสู่กระบวนการคัดกรองหากเป็นคนไทยจะได้รับการบำบัดฟื้นฟูสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ
ตรวจสอบปัญหาเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างตรงจุด
และเสริมสร้างความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ
แต่หากพบว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ส่วนผู้ที่เป็นคนต่างด้าวดำเนินการส่งกลับประเทศ
ปัจจุบันประเทศไทยมีสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง สิบเอ็ด แห่ง
มีสมาชิกอาศัยพึ่งพิงอยู่ สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ คน
ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุคนพิการ
ผู้มีปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
และเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทนะครับ
หากมองไปที่สถิติการรับแจ้งบ่อแส
การนำเด็กออกมาเป็นเครื่องมือในการขอทาน
แสวงหาผลประโยชน์ในรูปแบบอื่น
ของโครงการลนลงยุติธุรกิจเด็กขอทาน

ยังคงอยู่ในระดับที่ สามร้อย รายใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
มูลนิธิกระจกเงาวิเคราะห์ว่าน่าจะมาจากปัญหาหลายอย่างครับ
เช่นยังไม่สามารถลนลงให้สังคมไทยเลิกพฤติกรรมการให้เงินกับเด็กขอทานได้
จึงทำให้รายได้ของการขอทานแต่ละวันนั้นไม่ลดลง
และกลุ่มนี้ก็รายได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ
ปัจจัยต่อมาก็คือว่ามาตรการในการป้องกันกลุ่มขอทานข้ามชาติที่ละลอบเข้ามาสู่ประเทศไทยทำได้ไม่ดีพอ
ทำให้มีกลุ่มขอทานข้ามชาติลักษณะหน้าซ้ำหน้าเดิมเข้ามาหลายราย
ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ส่งกลับประเทศต้นทางไปบ้างแล้ว
แต่ว่าคล้อยหลังไปไม่นานก็เดินทางกลับมาขอทานในประเทศไทยตามเดิมครับ